มาดูเรื่องแปลกกันหน่อยเกิดขึ้นที่ปลาจีนบุรีค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งจู่เขาก็ใช้มีดไปเฉือนตัดอวัยวะเพศของตัวเอง
กู้ภัยต้องลงพื้นที่นะคะเนี่ยค่ะนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ

นี่ตอนที่เขาก้มดูอวัยวะเพศของตัวเองนะฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือห้องพักเลขที่หนึ่งหกเจ็ดหมู่สิบ
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนนะคะ
ผู้ชายคนนี้คนที่ก่อเหตุ
นี่ชื่อว่านายสารวุฒิมณีภาคอายุสามสิบเจ็ดปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวโคราชนครราชศรีมา

ผู้ชายคนนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ไปคว้ามีดมาเฉือนอวัยวเพศของตัวเองเกือบขาดนะคะ
ภายในห้องน้ำเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
กู้ชีพมามาช่วยแบบนี้ร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด
มือของเขายังกุมอวัยวะเพศของตัวเองอยู่เลย

ตอนที่กู้ชีพพยายามช่วยทำแผลให้เขาไม่ยอมให้ช่วยนะครับ

คุณอยากรู้ไหมว่าสาเหตุทำไมต้องไปเฉือนของตัวเอง
เขาบอกว่าพญาติช้อนชัยอวัยวะเพศของเขาต้องกรีดมันออกมา
กรีดพญาติออกมา
สุดท้ายกู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิแบบนี้ค่ะ
เราไปถามคุณสุภาวดีกู้ภัยบอกว่า
ผู้ป่วยผู้ชายคนนี้บอกว่ามีพญาติในอวัยวะเพศ
เพราะฉะนั้นต้องใช้มีดกรีดออกมา

ข้างในเหรอ มีพยาธิอยู่ในในอวัยวะเขาเขาเลยใช้มีดกรีดออกจะเอาพยาธิในอวัยวะ กรีดตรงไหนอะ กรีดในในไอจูเขาเลยค่ะ ใช่ข้างในลึกด้วย แล้วก็ไม่ยอม ข้างในเหรอ อืม
ให้ทำแผลร้องโวยวายตลอดว่ามีพญาติมีพญาติพญาติไม่ยอมออก มีดใช้มีดอะไร
มีดปลายแหลม มีดปลายแหลมเหรอ?

เห็นมีดอะไรไหมมีดปอกผลไม้ ถามกู้ภัยไปแล้วนี่
ค่ะคุณผู้ชมไปถามคุณธวัชชัยเป็น

ราวุฒิคนก่อเหตุเขาทำงานอยู่ด้วยกัน

จากนั้นสักพักหนึ่งได้ยินเสียงสารวุฒิ

เขาก็เลยไปดูตอนแรกคิดว่าสารวุฒิใช้มีดปาดนิ้วตัวเอง
พอก้มไปดูเฮ้ยไม่ใช่นิ้วนะที่ปาดเนี่ย
ลายเป็นว่าไปปาดไปเฉือนอวัยวะเพศก็เลยไปเรียกเพื่อนที่อยู่ห้องตรงข้ามเนี่ย
มาช่วยกันมาช่วยสารวุฒิคนนี้แล้วรีบแจ้งกู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือนะคะ
ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดสารวุฒิก่อเหตุแบบนี้ทำไม
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอให้อาการของสารวุฒิเนี่ยคือหายเจ็บซะก่อนนะคะ
ต้องมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ